วันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่มีการเปิดเผยออกมานะคะ
เป็นคลิปจากฉนวนกาซ่าซึ่งก็คาดว่าเจ้าของคลิปเนี่ย
ตอนนี้อาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะเสียชีวิตจากการถูกโจมตีของทหารอิสราเอลนะคะ
เป็นคลิปของชายชาวปาเลสไตน์ค่ะที่เขาถ่ายเอาไว้ก่อนที่ทางอิสราเอลจะมีการโจมตีอย่างหนักค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
นี่ค่ะกูบุชม
Money. We want you to move. Please move. เนี่ยค่ะคุณผู้ชม แล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคือในตอนสุดท้ายของคลิปเราก็จะเห็นว่ามันแน่นิ่งไป
ภาพมันแน่นิ่งไปคือเขาสันนิษฐานว่าผู้ชายคนนี้น่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วล่ะ
แล้วเขาถ่ายเอาไว้ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์โจมตีอย่างหนัก
น่าจะเป็นวันที่เจ็ดตุลาคมที่มีการตอบโต้กลุ่มฮามาสนะคะ
ซึ่งในคลิปก็ไม่ได้ระบุวันเวลาสถานที่เขา
ในคลิปเนี่ยเขาพูดเขาบอกว่าบ้านเขาถูกตัดไฟตัดน้ำ

แล้วคนแถวนี้ก็ไม่สามารถออกจากบ้านได้นะคะ
แล้วก็เหมือนกับส่งเสียงเตือนไปยังชาวปาเลสไตน์คนอื่นบอกให้หนีให้เร็วที่สุด
เพราะเชื่อว่าทางอิสราเอลอาจจะโจมตีมัศยิตหลายแห่ง
แล้วก็อย่างที่เราเห็นในคลิปตอนท้ายค่ะ
ภาพเนี่ยมันจบลงไปแบบดื้อเลยนะคะ
บ้านของเขาถูกโจมตีแล้วก็คาดว่าคนที่อยู่ในคลิปอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
เพราะว่าระหว่างที่เขาอัดคลิปเนี่ยมันก็มีเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
กล้องก็สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเขาอัดทิ้งไว้เป็นคลิปสุดท้ายอะค่ะ เนี่ย ครับ
คือถ้าดูจากที่สื่อต่างประเทศรายงานนะ
บอกว่าตอนนี้ในฉนวนกาซ่าใช่ไหมฮะ
ที่ตอนแรกบอกว่าให้มีการอบพยพลงมาทางใต้
ของฉนวนกาซ่าที่เป็นพรมแดนติดกับอียิปต์
คือเขาบอกว่าตอนนี้พื้นที่ฉนวนกาซ่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีตรงไหนแล้วที่ที่ปลอดภัยนะครับ